หลังตำรวจแถลงจบเนี่ยนะคะมันก็มีมุมมองที่น่าสนใจ
เราไปคุยกับทางผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยา

ก็ออกมาแสดงความเห็นค่ะเกี่ยวกับการแถลงของตำรวจนี่แหละค่ะ
แต่ละคนมีมุมมองที่น่าสนใจคุณนัทพงศ์
อย่างรองศาสตราจารย์พันธ์ตำรวจโทกฤษณพงศ์ภูตระกูลหรือว่าจันโต้ง
ประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตบอกว่า
สรุปสำนวนคดีนี้เป็นไปตามพยานและหลักฐานที่ปรากฏ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้รวบรวมมาตลอดระยะเวลาการทำคดี
ก็ต้องยอมรับว่าการสอบสวนเกิดข้อจำกัด
เพราะว่าหลังเกิดเหตุทั้งพยานบุคคลและหลักฐาน จากยาน พานะ ที่ปากซอย
ไม่คงอยู่ในสถานที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ทำให้ต้องสอบสวนจากหลักฐานเท่าที่ปรากฏ
แต่ต้องชื่นชมการทำงานของชุดสืบสวนสอบสวนที่สามารถสรุปคดี
และแจ้งข้อหาแก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
ไว้เหมือนเดิมมากที่สุด เพราะจะเป็นร่องรอยหลักฐานในการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ นั่นหมายความว่าในประเด็นเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวง ก็จึงทำให้ ข้อจำกัดของตำรวจเองในการที่จะเดินต่อหลังจากเกิดเหตุ ฉะนั้นเราจะพบว่าสิ่งที่ตำรวจแถลง
ข่าวหลักๆเนี่ยนะครับ จะเป็นพยานหลักฐานอาศัยจากภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นคลิปวิดีโอวันเวลาขณะเกิดเหตุ จุดที่คุณแตงโมตก อันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะครับ
และก็ส่วนที่บอกว่า ตกอย่างไรตกท่าไหนปัสสาวะหรือไม่
ตรงนี้ไม่มีใครยืนยันได้เลยนะครับ

ว่าสรุปตกสรุปแล้วเนี่ยคุณแตงโมตกเอง หรือมีใครทำให้ตก
ค่ะก็เหมือนกับที่หมอหมูได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ
รองศาสตราจารย์ในแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ด้านนิติเวชศาสตร์มสวก็มาร่วมรายการกับเรา

หมอหมูบอกว่าการแถลงข่าวในวันนี้ทำให้เกิดความกระจ่าง
และตอบข้อสงสัยซึ่งก็ว่าไปตามหลักฐาน
ชัดเจนว่าคดีนี้ไม่ได้ เกิดจากการ ฆาตกรรม ค่ะ ตำรวจ ใช้คำนี้ บาดแผล ที่เข้ากับใบพัดเรือ

บาดแผลที่ช่วงตัวด้านบนอันนี้ให้เชื่อได้

อ่าคราบเลือดเดี๋ยวจะแยกเป็นเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์ อ่าแต่ ครับ

คราวนี้อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันหลายท่าน
แต่ถ้าฟังวันนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าสอดคล้องกันกับ
ส่วนใหญ่เลยก็แล้วกันเรียกว่าร้อยละเก้าสิบก็สอดคล้อง

อันนั้นก็เป็นเป็นส่วนต่างที่เราก็ต้องรับฟัง

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่เราได้เนี่ย

นะครับในขณะเดียวกันข้างล่างของส่วนต่างของร่างกายเนี่ย

เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ฮะอืม

โคนันเมืองไทยอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ที่บอกว่าตอนแรกจะแถลงคู่กับตำรวจเลย

นาฬิกาคืนนี้ติดตามไลฟ์นะครับโคนันเมืองไทยฮะ
ลองดูนะครับว่าคุณอัจฉริยะจะมีข้อมูลอะไรที่แตกต่างจากตำรวจไหม